ดูอาการนะครับบาดเจ็บของเมซี่เจกันบ้าง
ชนะทิพย์สงกระสินนะครับในการเล่นเกมลีก
แล้วก็แฟนบอลซัปโปโรเนี่ยไม่พอใจมากครับ
ไม่พอใจนี่คือไม่พอใจคู่แข่ง
ที่ทำให้เจนั้นเจ็บครับ
เรื่องนี้ครับมีการออกมาพูดถึงนะครับกรณีที่เรียล
นาคาอิกองกลางของคาชิมาแอลเลอร์นะครับเดี๋ยวดูภาพไปด้วยนะครับ
ก็ถือว่าเข้าหนักเกินกว่าเหตุนะครับจากจังหวะตัดเกมชนะทิพย์สงกระสินนะครับ
บิดเลยครับ แล้วเจเนี่ยต้องถูกเปลี่ยนตัวออกนะ
ทีที่หกสิบห้านะครับในเกมเจลีกญี่ปุ่นนัดล่าสุดที่
แพทย์ก็บอกว่าให้รอดูอาการบวมบริเวณเอ็นร้อยหวายแล้วก็งดซ้อมสามวัน
แต่ว่าชนะทิพย์เนี่ยไม่ถือโทษนาคาอีนะครับ
หวังว่าจะหายกลับมาทันในเกมเปิดบ้านพบกับ
ซางอันโทสุในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ครับ
นอกจากนี้ครับตัวของชนะทิพย์ก็ยังมีการโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวนะครับ
ร่วม เชิญชวนให้แฟนร่วมส่งกำลังใจเชียร์ศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นด้วยครับ
นี่แหละครับช่วยกันนะครับสำหรับนักกีฬาครับ
ใครที่มีโปรแกรมสำคัญนักกีฬาก็ต้องช่วยกันเชียร์กันเองด้วย
ศึกวันแชมป์ชิปครับเน้นโปรแกรมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็มีเพชรมรกฏบอสังประภัยสิงห์ทองน้อยปเตรกุลเพชรดำไก่ย่างห้าดาว
แต่ว่าถ้าเกิดใครสนใจจะดูนะครับในช่องทางออนไลน์
ตั้งแต่เวลา บ่ายสามห้าสิบห้านาทีครับ
กับการถ่ายทอดวอเล็กบอลชายหาดนะครับ
สตูนครับเป็นรายการชิงแชมป์เอเชีย
วันแรกการแข่งขันนะครับโปรแกรมมีดังนี้ครับ
ทีมไทยหนึ่งจะพบกับอินโดนีเซีย
แล้วก็ชมบันทึกการแข่งขันทางหน้าจอไทยรัฐทีวีได้
ในเวลาเที่ยงคืนสิบนาทีครับ